คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
ก็ตามที่บอกครับ สปอยไว้คราวที่แล้วก็คือทีมที่ได้แชมป์ฟุตบอลโลก
แค่ครั้งเดียว ซึ่งถ้าดูจากปกหรือดูหรือพูดชื่อขึ้นมาก็คือทีมชาติสเปน ครับ
นั่นแหละ คิดไม่ถึงคิดไม่ถึงนะ เราเรารู้สึกว่าเหมือน ใช่ ทำไมฮะ
เขาจะได้แชมป์เขาควรจะได้แชมป์เยอะกว่านั้น ดูจาก เนมมิ่งนักเตะ อ๋ อ
ดูจากอะไรหลายๆอย่างเขาควรจะได้มากกว่าครั้งเดียว อ่าเดี๋ยวผมจะ
แถลงไขแล้วกันว่ามันมีเหตุผลอะไร อ่า ว่าทีมโอ้โหนักเตะระดับโลกอะ
อยู่ในทีมนี้เยอะมาก เฮ้ยเขาจะมาได้แชมป์บอลโลกแค่ครั้งเดียวนี้
มันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์อยู่เล็กเล็กครับก็อะมาว่ากันว่าทำไมมันถึงเป็น
อย่างนั้นพี่บอย โอเค ทีมชาติสเปนนะครับก็คืออย่างที่บอกไปก็คือ
โลกหนึ่งสมัยแล้วก็คือเป็นแชมป์ตอนปีสองพันสิบที่ประเทศแอฟริกา
ใต้ซึ่งเพิ่งเป็นด้วยนะ ไม่นานนี้เองนะ สิบสองปีที่แล้ว
สิบสองปีที่แล้ว อืม เร็วเหมือนกันนะ เร็วเหมือนกันนะครับโอ้จากตอน
นั้น ติกี้ตาก้า ก็ โอ้เรียกว่า น่าสนใจหลายๆอย่าง ทิกี้ทาก้า อ่า
ของฟุตบอลโลกสองพันสิบตอนนั้นนะ จริงนะจะบอกว่า พี่มีความทรงจำ
กับฟุตบอลโลกสองพันสิบค่อนข้างน้อย แปลกมากคือ เพราะอะไรฮะ
คือไม่ใช่ไม่ดูด้วยนะคือตอนนั้นทำงานอยู่ สถานีโทรทัศน์ช่อง
หนึ่งแล้วกันครับแล้วสถานีช่องนั้นอะเขาจะต้องตัดไฮไลท์
ฟุตบอล ลงทุกเช้า อืม
และพี่เป็นคนควบคุมดูแลการตัดต่ออันนั้นด้วย
ทั้งที่เราก็ดูจะอยู่กับมันตลอดเวลา

ผมไม่แน่ใจว่าจริงๆอะผมว่าสองพันสิบผมจะ ก็จำได้เยอะเหมือนกัน อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นฟุตบอลโลกที่ดูมีสีสันเหมือนกันนะแต่ก็
แต่ผมว่ามันก็มีก็จะบอกไม่ถูกเหมือนกัน
ดู ทุกทุก เออ ทุกเกม ใช่ ดูทุก ดูทุกเกมแล้วเป็นแล้วอย่างที่พี่ทำงานด้วยซ้ำ
แต่แปลกมากว่าความทรงจำเกี่ยวกับบอลโลกปีนี้ไม่เยอะ
เออหรือว่าอิตาลีมันตกรอบไววะ

ปีนั้นไม่ได้เชียร์อะไรเลยคือดูเอาลอยเลย
ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้โฟกัสก็ดูเหมือนดูบอลทั่วไป
มันก็เลยไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีโมเมนต์กับมันไงอืมเออ
มันอาจจะไม่มีอะไรน่าจดจำสำหรับตัวพี่
ผมว่าที่ผมไม่จำเพราะว่าอิตาลีตกรอบแรกอีกแล้ว

เพราะว่าจริงมันมันน่าสนใจตรงที่ว่า อันนี้ยังไม่เข้าสเปนเลยนะ

อิตาลีคืออิตาลีตอนปีสองพันสิบเนี่ยเข้ามาในฐานะแชมป์เก่า
เพราะว่าเขาคือแชมป์โลกสองพันหกใช่ไหม
แต่สองพันสิบอะ แล้วก็มีการเอามาเชโลลิปปี้กลับมาคุมด้วยนะ อ่า อืม
ตอนแรกลิปปี้เหมือนเหมือนถอนตัวไปแล้ว

เพราะว่าบรรดานักเตะจากปีสองพันหกกับสอง
สิบอะมันบวกสี่ปีแล้วไง

แต่ลิปปี้ก็ไปลากไอ้พวกนี้มา

แล้วฟุตบอลโลกครั้งนั้นเนี่ย

คือมีปารักวัยโซโลวาเกียนิวซีแลนด์อย่างเงี้ย
แล้วอิตาลีได้บ๊วยของกลุ่มอะ
ไม่ชนะใครเลยในในทวนาเมนต์อะ

ยุคนั้นมันยุคใครอะกองหน้าคือใครอะ
จริงน่าจะจำไม่ได้
เทือกนั้นแหละมั้งแต่จำไม่ได้แล้วมีใครบ้างแต่แต่
แต่ก็คือก็ขนมาจากแทบจะคล้ายกับสองพันสองพันหกอะ
เศร้าจังวะ ใช่คือ

มันอารมณ์ประมาณเหมือนฝรั่งเศสตอนมาเตะฟุตบอลโลกสองพันสองอะมันก็

เออ อะจบเรื่องอิตาลีครับมาเข้าเรื่องสเปนดีกว่า นะครับ เออ
ก็ สเปนได้แชมป์ฟุตบอลโลกหนึ่งครั้ง
ก็คือที่แผ่นดินของแอฟริกาใต้แล้วก็แอฟริกาใต้เป็นประเทศเจ้าภาพครั้งแรกด้วย
แล้วก็ตอนนี้ยังเป็นแค่ครั้งเดียวนะ ยังยังไม่ยังไม่มีเจ้าภาพแอฟริกาหน้าใหม่เกิดขึ้นนะครับ
ก่อนหน้านี้ ทีมชาติสเปนดูเหมือนว่าจะเป็นทีมที่เราเชื่อว่าเหมือนที่พี่ตาบอกเลยว่า
ดูน่าจะเป็นทีมที่จะประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ ต้องยิ่งใหญ่อะเออ
แล้วก็แต่สุดท้ายแล้วสเปนเนี่ยจะชอบจะชอบตกม้าตายเสมอ
ในคำกล่าวที่หลายคนชอบกล่าวคือสเปนเนี่ยคือประเทศที่ทีมฟุตบอลที่หมูสนามจริง

เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย จริงจริงอะคำตอบของคำถาม
ที่ทำให้ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไกลในทวนาเมนต์ไหนก็ตาม

จริงมันเป็นเรื่องของปรัชญาการเล่นฟุตบอล
ที่แตกต่างกันสุดคั่วของสองทีมนี้พี่ อืม

บาเซโลน่าเนี่ยเขาเล่นฟุตบอลอีกแบบนึง
แล้วมันเล่นฟุตบอลอีกแบบหนึ่งเพราะไอ้สองคนสองทีมเนี่ยมันมาจากแกนที่ต่างกัน
แล้วมันรวมกันในทีมชาติมันเลยเล่นมั่วซั่ว
ต่อมา ฟุตบอลของบาเซน่า
จะใช้ผู้เล่นจำนวนมากในการเข้าโจมตีไม่ว่าจะเป็นเซตยุคไหนก็ตาม
แค่เนี้ยก็ต่างกันแล้ว มันคอนทราสต์แล้วนะ อืมแค่นี้ก็ทะเลาะกันแล้ว อ่าอ่า
แล้วก็อีกสาเหตุสำคัญอันเนี้ยอันนี้ย่อยสำหรับฟุตบอลโลกปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดอย่างเดียวเลยนะ ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดเนี่ยฝรั่งเศสไม่ใช่ฝรั่งเศ อ่าอ่า
ขออภัย สเปนตกรอบแรก ตกรอบแรกสาเหตุสำคัญเลยคือ
อีโก้ของนักเตะภายในทีมมันใหญ่มาก อ่ายุคนั้นโอ้โหยุคนั้น

แล้ว เล่นแบบไม่สนใจแท็กติกโค้ชอะ มันก็เลยตกรอบแรกแบบขายขี้หน้าสุด อืม
สุดอะ สเปนก็เลยเป็นเป็นเป็นแบบนั้น

ปีสองพันสอง ที่เกาหลีใต้กับญี่ปุ่น อืม
อันนี้ต้องบอกว่าสเปนมาในรูปแบบที่ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นกว่าปีเก้าแปดเพราะปีเก้าแปดนี้เละเทะมากใช่ไหม
แต่บังเอิญว่าทวนาเมนต์สองพันสองเนี่ย

เพราะว่าพวกเขาไปแพ้เจ้าภาพอย่างเกาหลีใต้
แล้วอย่างที่เรารู้คือฟุตบอลโลกสองพันสองเนี่ย
โดยเฉพาะเกาหลีใต้เนี่ยถูกคอลหาค่อนข้างเยอะมาก
มันจะมีเรื่องแบบเจ้าภาพไม่โปร่งใสใด
ก็ เป็นข่าวกันอยู่นะเราไม่ได้เราไม่ได้พูดขึ้นมาเองใดๆ
จริงจริง เพราะว่าทีมที่ ทีมที่ได้รับผลกระทบจากเกาหลีใต้อะ นี่มีจากมีข่าวนะ
คืออิตาลีกับสเปน อ่าชัดเจนที่

คืออย่างอย่างสเปนเอาแค่สเปนก่อนนะครับสเปนเนี่ย เอ่อผู้ตัดสินริมเส้นเนี่ย
ก็ไม่ให้ประตูจากลูกที่ดูเหมือนจะต้องเป็นประตู
แล้วก็กรรมการที่เป็นกรรมการหลัก
ก็ปฏิเสธลูกยิงของสเปนที่ยิงเข้าไปแล้วสองลูก

รวมกลายเป็นสามครั้งสาม จังหวะที่ไม่ได้ประตูอืม

บรรดาสื่อของสเปนเขาก็พาดหัวกันเลยครับว่า

เราก็มองว่ามันก็แปลกจริงนั่นแหละ

คือมันเป็นเออถ้ามันทีมเล็กว่าไปอย่าง

คือเราเราเห็นแล้วมันก็มีความกังขาอยู่เหมือนกันในอ่า
ในในหลายจังหวะอะไรอย่างเงี้ยครับ
การตัดสินที่แบบบางทีแบบดู
เข้มงวดอีกฝั่งหนึ่ง
แต่อีกฝั่งหนึ่งดูปล่อยอะไรอย่างเงี้ยมันมันพอที่จะ งงง
แล้วด้วยเกรดทีมที่มันต่างกันเยอะ

แล้วเกาหลีใต้ผมจำไม่ได้นะ
แต่แต่คุ้นๆว่าพวกเขาไม่เคยผ่านรอบแรกมาได้มาเลยอะ

ไม่ใช่เอ่อ ตกรอบสอง เพราะปกติญี่ปุ่นจะตกรอบแรก อ่าตกรอบสองอ่า
ญี่ปุ่นก็ก็ทำได้ดี ญี่ปุ่นก็ทำได้ดีขึ้น ทำได้ดีขึ้น นะครับ
จนกระทั่งมาถึงวันที่เขารอยของความสำเร็จของทีมชาติสเปนได้เกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบที่ดีต่อทีมชาติสเปน
อย่างต่ำต่ำมาหกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างมากหน่อยก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อืม
ซื้อสักอีกลูกไหมแบ่งให้เพื่อนเล่นบ้าง โอ้โหจะแย่งเข้าไปเล่นขนาดนั้น ใช่ครับ
ถ้าสมมุติผมเป็นโค้ชนะ ผมจำชื่อโค้ชคือใครตอนนั้นอะ

เป็นอย่างนั้นแหละไม่ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรเพิ่ม

มันเป็นความสำคัญเหมือนกันแต่ว่าจริงจริงอะ
ก่อนที่เราจะเล่าถึงแชมป์โลกสองพันสิบเราต้องเล่าถึงสองพันแปดเหมือนที่เล่าไปเมื่อกี้
เดี๋ยวเราจะเจาะไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับ
เหมือนที่บอกไปก็คือ หกสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
แต่ว่าเป็นการคลองบอลที่เหนียวแน่นแล้วก็มีประสิทธิภาพ
ไม่ได้สักแต่ครองบอลให้เยอะแต่ครองบอลแล้วมีประสิทธิภาพที่จะทำอะไรต่อนะครับ
แล้วก็มีความสวยงามด้วย นะครับ
มีการจ่ายบอลเปลี่ยนแกนจากซ้ายไปขวาที่เราเห็นกันประจำนะครับ
จากซ้ายไปซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายโน่นนี่นั่นนะครับ
การทะลุจ่ายบอลทะลุแบบคมคม
เหมือนที่บอกไปก็คือกาเลสปูโยเคลาบิเก้จอดี้อัลบาเปโด ดาบิดบิยา
ที่ไปซื้อมาจากซาลาโกซ่าจากมาเลเซีย
จริงนับเชฟฟาเบกัสที่อยู่อาเฟนอนก็ได้ด้วยนะตอนนั้น
เพราะว่าเชฟฟาบิการ์ก็เป็นเด็กปั้นจากลามาเซีย
นะฮะมีชาบี้เอนันเดฟแล้วก็อิเนสต้าซึ่งสามคนสำคัญที่เป็นแกนของทีมชาติ
เปนไม่ว่าจะเป็นยุคสองพันแปดกับสองพันสิบก็คือ
เซโกบุสเกตชาบี้แล้วก็อิเนสตา นะครับ เรื่องของบุสเกตเราเคยเล่าไปสั้น
สั้นนิดนึงใน อี พี ของเป๊ป อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดเดี๋ยวลองไป
ฟังกันได้นะครับ เมื่อฟุตบอลของบาเซโลน่ามีความยอดเยี่ยม
นะครับแล้วก็แกนหลักก็คือนักเตะจากบาเซน่าด้วยเนี่ย ทำให้
สเปน เล่นค่อนข้างง่าย ไม่ว่าจะเป็นโค้ชอย่างอาราโกนเยฟหรือว่า
เซนเต้เดบอสเก้เนี่ยทั้งสองคนเลือกที่จะใช้สไตล์ของบาเซน่า
มาเล่นเพื่อเล่นในทีมชาติ ทั้งสองพันแปดแล้วก็
ทีมชาติสเปนในปีสองพันสี่ อ่าแล้วเขาอยู่จนถึงสองพันแปดที่ได้ อืม
ยูโรนะครับ สิ่งที่น่าสนใจของอาราโกนเยสคือเขา เขาได้ทำสิ่งที่
ผู้จัดการทีมชาติสเปนหลายคนไม่เคยทำ สิ่งจริงนั้นก็คือ การคว้าแชมป์ระดับเม
ได้เป็นครั้งแรกก็คือยูโรสองพันแปดนะครับ สิ่งเนี้ยมันน่าสนใจมาก
เพราะว่าที่ผ่านมาสเปนคือสิงสนามสิงสิงสนามซ้อมหมูสนามจริง
หมูสนามจริงสิงสนามซ้อมมาพูดสลับกันไปละ มันมันจึงไม่ใช่
เรื่องง่ายเลยที่จะทำให้นักเตะที่ไม่เคยประสบความสำเร็จระดับเม
ทีมชาติมาสำเร็จได้ในฟุตบอลโลกในฟุตบอลยูโรสองพันแปด
อืม แต่ว่าสิ่งที่อาราโกเยสทำก็คือว่าเขาพยายามใส่ mindset ให้นักเตะเชื่อว่า
พวกเขาจะประสบความสำเร็จได้อ่าคือใส่ไม้เซ็ตตรงนี้ไปเลยว่าเฮ้ย
พวกคุณสามารถที่จะประสบความเร็จในเวทีระดับโลกได้เว้ย
ไม่ใช่แค่ดับสโมสรแต่ว่าทีมชาติพวกคุณก็ทำได้
นี่คือสิ่งที่อารากุลเยสทำแต่ว่าผู้จัดการทีมชาติก่อนหน้านี้
ทำอาจจะทำนะแต่ทำไม่สำเร็จ อ่า อ่า หรืออาจจะทำไม่มากพอ
อันนั้นเราไม่รู้อ่าเราไม่รู้ด้วยนะครับ แล้วก็
สิ่งที่อาราโกเยสทำในช่วงตั้งแต่ สองพันสี่ จนถึง สองพันแปด ก็คือการสร้างความกลมเกลียว
ภายในทีมให้เกิดขึ้น เพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือ อืม
นักเตะจากบาเซอร์น่ากับเรอัลมาดริดอะมันเหมือนน้ำกับน้ำมัน อ่า อืม
สิ่งที่อาโกเยฟทำก็คือ เฮ้ยพวกคุณจะต้องกลมเกลียวกันเว้ย
คืออาจจะไม่ถึงขั้นเป็นเพื่อนสนิทกันแต่อย่างน้อยอะ มันต้องไม่เกิดความขัดแย้งหรือความเกลียดชังกันภายในทีม อ่าใช่
แล้วแล้วคือ คือมึงคือคู่แข่งตลอดการกันอะ แล้ววันหนึ่งต้องมาอยู่ทีมเดียวกันต้องเล่นบอลให้กันส่งบอลให้กัน ใช่ ใช่
มันก็ยากแหละ แต่ว่าคือถ้าทำได้มันคือเฮ้ยมันสุดยอดไงยาก
ซึ่งหมายความว่าในช่วงสองเดือนนี้คุณจะเล่นกันแบบ เพื่อความเป็นชาติ
ไม่มีนะไม่มีทั้งสีขาวหรือสี
เลือดหมูไม่มีนะเออคือทุกคนเล่นสีแดง
แล้วก็เล่นฟุตบอลสไตล์ของตัวเองด้วยง่ายกว่าเยอะ

ถ้าเกิดเสื้อทีมชาติเป็นออกแนวสีสมมติสีครีมอย่างเงี้ยก็จะเล่นแผนมาดริด อ๋อ

เป็นรายคนเป็นรายคนด้วยมันถึงพูดถึงสควอตทั้งทีม
ลายทีมก็คือพวกคุณอาจจะไม่เคยคว้าแชมป์แบบเมเจอร์มาเว้ย
แต่คุณเมื่อคุณฟังผมคุณจะเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้อันนี้คือแบบหลายทีม
แต่ถ้ารายบุคคลนั้นเนี่ยเราเคยเล่าใน episode ของเซคิโอรามอสตอน อี พี สิบ

ว่าแบบเฮ้ย คุณเก่งมากคุณเก่งมากอะไรเงี้ยเพื่อให้ ตายใจอะไรประมาณ นั้นผมจำผมจำได้ประมาณนี้นะ เออเออ คร่าวๆ คร่าวๆประมาณนั้นเหมือนกันอืมอืม อืม อ่าอ่าใช่ ใช่ใช่อันนี้จำครับคล้ายครับคลายอยู่เหมือนกัน
คุณสามารถที่จะพัฒนาไปถึง จุดที่ดีที่สุดได้
คุณน่ะเก่งกว่านักเตะที่ได้บัลลงดอร์อีก

เออนี่มันมันพวกหนังสือแบบหนังสือปลุกใจชัด
ใช่ใช่ จริงจริงๆแล้วน่าสนใจกว่านั้นคือเออ
สาเหตุสำคัญเขาว่ากันว่า
เขาว่ากันว่า นะครับ

มันอาจทำให้บรรยากาศของการที่จะ รวมกันเป็นราโรค่าเนี่ยมันไม่เกิดขึ้น

ใช่ อาจจะเหมือนนักการเมืองฝ่ายขวาฝรั่งเศสที่เราเล่าอีพีที่แล้วใช่ไหม คือไม่ไม่ยอม

ไอ้พวกบาซ่า ไอ้พวกบาซ่า
เพราะเหมือนที่เคยเล่าก็คือแบบพวกเขาก็คือจับมือกันเฮ้ยเราอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนไม่ได้เป็นเพื่อนรักกัน
แต่ว่าในทีมชาติ เราจะเล่นด้วยกันเราจะกอดคอไปด้วยกัน
อันนี้มันเจ๋งคือคือจะบอกว่ามันเจ๋งตรงไหนรู้ป่ะ

มันเจ๋งสองเด้งคือ ฟุตบอลของสเปน มันทำให้คน ชาติเดียวกัน

รู้สึกแตกคอกันได้ขนาดนั้นคือคือด้วยความที่มันรักสโมสรมาก

แล้วมันคือมันมันเห็นนะว่าลิเวอร์ฟูแมนยูอะนักเตะยังเป็นเพื่อนกันได้นะ
จริงผมอธิบายให้นิดนึงก็ได้ก็คือว่าจริงๆแล้วอะ
อังกฤษก็ใช้รูปแบบของอากุนเยสมาใช้กับกับนักเตะแมนยูลิเวอร์พูลนะ อ่า
แต่ว่าความลิเวอร์พูลแมนยูมันมันยังไม่เข้มข้นเท่านั้นเรารู้สึกนะ
อาจจะเข้มข้นแต่เอาจริงพอนักเตะมันก็มีความรู้จักอยู่แล้ว
มันต้องบอกว่าจริงประเทศสเปนครับเป็นประเทศที่แตกแยกนะ

จริงคาตาลันคือประเทศเขามองว่าเขาเป็นประเทศหนึ่งด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเรามองจากสภาพเศรษฐกิจอะ
จริงเศรษฐกิจสเปนที่ที่รันโดยส่วนมากจริงมันก็มาจากแคว้นกาตาลันเหมือนกัน

แต่ว่าเงินภาษีที่ได้กลับมามันน้อยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นเรื่องราวของของภูมิศาสตร์ของการเมืองด้วยแหละ
ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับฟุตบอล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผมพูดเลย
เพราะมันคือตัวแทนไงฟุตบอลมันคือตัวแทนของของที่นั้น
แล้วอีกอย่างอย่างคือฟุตบอลมันก็คือ
เหมือนที่พี่พี่ตาบอกแหละมันก็คือเรื่องของ

เพียงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ออกมาในรูปแบบของสงคราม

ใช่ก็จริงก็จริงอันนี้อันนี้เป็นเกร็ดเล็กน้อยคือ
เรื่องการแข่งขันกีฬากระชับมิตรไม่มีจริง
มันคือการยิ่งทำให้แตกแยกกันเข้าไปใหญ่

มันคือการแข่งขันคือคือเราเรามองว่าโอเคกีฬามัน
สร้างความสามัคคีใดมันก็จริง ไม่มีครับไม่มี
ว่า นั่นแหละการเอากีฬามาแข่งกันมันทะเลาะกันอยู่แล้ว
มันเป็นเรื่องมันเรื่องการแข่งขันอยู่แล้ว
มันก็คือ สงครามในรูปแบบหนึ่งนั่นเอง

เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่บอกก็คือพอพอมันแบ่งแยกกันชัดเจน

แต่อีกอันหนึ่งคือพอมารวมเป็นทีมชาติเออ

มันก็เลยแบบเออมันมันสองเด้งไงมันเจ๋งสองเด้งไง

ก็ไม่แปลกที่มันจะมันจะโตขนาดนี้มันโตเร็วขนาดนี้ ใช่
คือถ้าคือคุณมีของดีอยู่แล้วแต่คุณแค่

คือมีวัตถุดิบที่ดีมากแล้วคุณจะทำให้วัตถุดิบที่ดีมาก
หลายอันรวมกันเป็น เป็นดิชที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับ

อาจจะเป็นสมมุติเป็นฝั่งหนึ่งเป็นปลาร้าเลย
อีกฝั่งหนึ่งเป็นไข่ปลาคาเวีย

คุณต้องทำจับวัตถุดิบสองอันนี้ทำให้มันอร่อยให้ได้
ใช่ครับ คนละคั่ว อะไรอย่างนี้ ครับ

วางมือให้กับเป็นการวางมือที่ส่งไม้ต่อ

ให้กับ บิเซนเต้ เดบอสเก้ ใช่ อ่า

ก็คือ ใช่ก็หลังจากแชมป์โลกสี่ปีก็เสียชีวิตนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความแตกต่างของทีมชาติ อันนี้ไม่เคยรู้
ทีมชาติสเปนในชุด สองพันแปด สองพันสิบ สองพันสิบสอง ก็เหมือนที่เราเล่าไปตอนต้นก็คือ
ชุดเนี้ยขาดแค่สองอย่างคือเป๊ปกับเมสซี่ นะครับ แต่ว่าการที่ทีมชาติสเปนไปเลือก อืม
บิเซนเต้เดบอสเก้เนี่ยมาเนี่ย ถือว่า เป็นเรื่องที่ น่าสนใจ อืม
คือในด้านหนึ่งต้องบอกว่าคือสุดยอดเทรนเนอร์ของโลก
มีความโหดแล้วก็ เนียบแล้ว ก็น่าจะเหมาะกับการ การคุมทีมชาติสเปนอะที่ ที่มันดูมันดูแตกแยกอะ อืม อืม อืม เออ
เขาบอกว่า ฟุตบอลสเปนเนี่ยที่ได้แชมป์ยูโรสองพันแปดมาสิ่งที่ดีที่สุดมันดีอยู่แล้ว
ถ้ามันดีอยู่แล้วก็อย่าไปเสลอ อย่าไปเสลอที่จะล้มล้างมัน
คืออะไรมันดีอยู่แล้วก็ทำก็ก็ทำต่อไป เออ

มองอย่างนี้ นะครับ แล้วก็แนวคิดของ เดบอสเก้ในทีมชาติสเปนก็น่าสนใจก็คือว่า
เดบอสเก้เนี่ย เป็นคนที่ มีความเป็นเรอัลมาดริดสูงกว่า
โอ้จะบอกว่าสูงกว่าราอูก็อาจจะไม่ได้แต่สูงกว่าพ่อราอูอะ
คืออย่างนี้ครับเดบอสเก้เนี่ยเป็น
สมัยนักเตะเขาอยู่กับเรอัลมาดริดมานานมาก เออ อ่า
แล้วการที่การที่คนที่มีความเป็นเรียลมาสูงมากขนาดเนี้ย
มาเล่นฟุตบอลบาเซน่าผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากด้วย
เออนะครับอันนี้เดี๋ยวจะเล่าต่อไปในภายหลังแล้วกันนะครับ
ในฟุตบอลโลกปีสองพันสิบครับอย่างที่เล่าไปก็คือ
สเปนไม่มีเมซี่อืมอ่า เดบอฟสกี้ก็คิดอยู่
ว่าเอ้ยถ้าไม่มีเมสซี่เนี่ยจะทำยังไงดีวะ เออ
สิ่งที่เขาทำก็คือการดันอันเดรสอินเนสต้าขึ้นมาเล่นในรูปแบบของตำแหน่งคล้ายๆเมสซี่
คือมันขึ้นมาเกือบเป็น false nine ว่างั้นเถอะ แล้วก็ทำงานร่วมกับเปโด กับดาบิดบียาเออ อ่า
ซึ่งทั้งสามคนมาจากบาร์เซโลนา ก็ทำให้การเข้าใจเกมอะมันง่าย ชัดเจน
เออสบายหายห่วงครับอย่างนี้ แล้วก็อีกในหนึ่งก็คือ
เหมือนที่เล่าไปก็คือว่าสเปนก็เล่นฟุตบอลติกิตากะ
ซึ่งติกิตากะจริงๆอะ สมัยก่อนมันเป็นแสลงนะ

คือถ้าเราแกะการเล่นแบบติกิตากะมันคือการเล่นแบบซ้ำ
ก็คือรับบอล จ่ายบอลรอบอล

แต่ว่ามันก็จากคำที่เป็นแสลงในด้านที่ไม่ดี
อยากกลับไปหาดูแบบเทปเก่าๆตอนเขาเขาเล่นกัน
คือไม่ได้อยากดูติกิตากะอะไรทั้งสิ้น

หรือมันยิ้มให้กันขนาดไหนวะ

ใช่ใช่ เพียงแต่ว่าไอ้ฟุตบอลแบบติกิตากะเนี่ย
คือถ้าไม่มีนักเตะแบบชาบี้อะ
ผมว่าการเล่นแบบติกิตากะก็ไม่สำเร็จ
คือชาบี้เขาเคยบอกว่า
หน้าที่ของเขาคือทำหน้าที่คุมจังหวะของเกม
เป็นเหมือนคนสั่นละครั้งว่าจังหวะนี้จะเล่นยังไง
โจมตีคู่แข่งยังไงนะครับ
แล้วก็ ต้องบอกว่าในฟุตบอลโลกสองพันสิบเนี่ย
นอกเหนือจากเรื่องของ แท็กติกที่เล่นแล้วอะ
แล้วก็ทีมชาติทั่วโลกในเวลาต่อมาอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึง
นั่น คือ คืออะไรฮะ พี่ว่าพี่นึกถึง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

มันคือชัยชนะของผู้เล่นตัวเล็ก

สูงก็จะพวกสูงสูงก็มีมี บุสเกตลามอส บุสเกต

ใช่แล้วจริงถ้าเราจะนับเมซี่อยู่ในนั้นก็ด้วยด้วย
คือตกลงอีเมซี่เนี่ยมันคนสัญชาติไหนกันแน่
เขาเป็นอาเจริน่าที่มีความเป็นสเปนไง
มีความมีเป็นคนสเปนที่ดันไปถือสัญชาติอาร์เจนตินาดีกว่า ใช่
ใช่ แล้วก็อย่างหนึ่งนอกเหนือจากเรื่องของความสูงแล้ว

สามารถรู้จังหวะการเล่นมีสายตาในการมองเกมที่ยอดเยี่ยม

เล่นเกมลุกเป็นเล่นเกมรับเป็น
สามารถประสบความเร็จฟุตบอลระดับสูงได้
เนี่ยเรารู้สึกว่าข้อนี้เมื่อกี้ที่บอยถามอะ

ข้อตัวอย่างชาเบี้ยนั้นคือหลังหลัง
มันจะมีมันจะมีตัวที่เป็นอย่างนี้คอยคุมจังหวะ
คือก่อนหน้านี้มันมีแหละแต่ว่ามันไม่แพร่หลาย
คือตอนนี้มันจะมีแทบทุกทีมจะมีตัวคุมเกมตรงกลาง

หลังจากนั้นมันเริ่มแพร่หลาย

นักเตะยุคเก้าศูนย์ต้นต้นกลางเนี่ย

อย่างเงี้ยใช่ไหม มันหักหักตัวคนในครึ่งหนึ่ง
เปอร์ตีอย่างเงี้ยคือคือส่วนใหญ่มันเป็นตัวใหญ่อะมันมัน จริงจริงอะ
ตัวชาบี้เขาเคยยอมรับด้วยนะว่า ถ้าไม่มีฟุตบอลของบาร์เซโลนา
เขาอาจจะไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพ ที่ที่เล่นในทีมใหญ่ก็ได้อะ
เพราะไม่มีที่ไหนยอมรับนะยุคนั้น ใช่
เอาจริงอย่างเมซี่อะคิดดูแบบนักเตะที่ไม่ได้ที่สูงไม่เกินร้อยเจ็ดสิบอะ
เออสามารถเล่นตำแหน่ง false nine เล่นตำแหน่งกองหน้าได้อะไรเงี้ย อืม
มันคือการลบล้างครั้งสำคัญ เดิม

เอามาเอามาอยู่ในทีมก่อน

ดิวิชั่นสองหรือหนึ่งวะเขาเรียกไงอะลืมแล้ว

ไปไปดักเซ็นได้ยังเก่งอยู่

ใช่ดักเซ็นบุสเก็ตบุสเก็ตประมาณแปดสิบ

ลองไปตามโพยดูไปตามโพยดูครับ

ต่อมาครับเป็นเรื่องของด้านจิตวิทยาบ้าง

เพราะว่าสิ่งที่เขาตระหนักเลย

แต่แชมป์โลกคุณยังไม่เคยได้
ความสำคัญคือเขาทำให้นักเตะ

เดบอสเก้ปลูกฝังให้กับนักเตะ

สเปนแพ้แต่ว่าเดบอสเก้

สเปนฟลุกที่ได้แชมป์ยูโรมา

ชนะอีกหกเกมที่เหลือเฮ้ยเราก็คือแชมป์โลกเว้ย ก็ชนะให้หกชนะให้หกเกม
ชนะให้หมดเลยเดี๋ยวก็เป็นแชมป์เอง ก็แค่หกเกม ก็แค่หกเกม
มันไม่ได้เยอะนะถ้าเราคิดจริงจริง ซึ่งนักเตะสเปนก็คิดอย่างนั้น
ก็แค่หกเกมเว้ยก็ชนะให้ชนะหกเกมก็จบซึ่งมันก็จบจริงๆ อืม
เออ ชนะให้ได้เจ็ดเกมเออ คุณต้องมี องค์ประกอบที่ดีด้วยนะ
ไม่ใช่แบบว่าแค่แค่จะชนะเจ็ดเกมให้ได้อะไรอย่างเงี้ย

ใช่คือมันเหมือนว่าเราแพ้สเปนแพ้เกมได้ใช่ไหมครับ
ก็พยายามแบบปลุกไฟอะบอกว่าเฮ้ยมันแค่แพ้หนึ่งเกมเรายังเหลืออีกหกเกมเว้ย

แต่ถ้าเกิดแพ้แพ้หนึ่งเกมไปแพ้เกมที่สองไม่ถึงไม่ถึงหกแล้วนะเหลืออีกหนึ่ง
ใช่ แต่บังเอิญสเปนมีองค์ประกอบที่ดีครับ ทำให้เขาชนะอีกหกเกมที่เหลือได้ อ่าครับ
แล้วก็ต้องบอกว่า ก็คงต้องพูดอีกครั้งหนึ่งว่าฟุตบอลของสเปนที่มาไกลได้ถึงขนาดเนี้ย
มันเพราะการวางโครงสร้างฟุตบอลที่ดีมากมากของบาเซโลน่า
และเกมนัดชิงฟุตบอลโลกสองพันสิบสเปนชนะเนเธอร์แลนด์
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย สเปนถ้าไม่มีเนเธอร์แลนด์ก็จะไม่สามารถคว้าแชมป์โลกได้
เป็นคุณอุปการณ์ครับเป็นคุณอุปการณ์
พอมานั่งคิดแล้วมันโยงกันมั่วซั่ว ใช่
น่าสนใจเนอะ ก็เป็น ก็เป็นฮอลแลนด์
คือต้องบอกว่า ทีมชาติสเปนติดหนี้คนฮอนแลนด์คนเนเธอร์แลนด์

เพราะว่าเนี่ยมันก็ เออว่ะ เออมันมันมันมัน อืม
มันมีผลเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกัน ไม่น้อย ใช่
แล้วก็ถ้าเราดูองค์ประกอบอื่นอีกนะ
หลังปีสองพันสี่เป็นต้นมาครับ
เราจะเริ่มเห็นการอพยพของนักเตะสเปนมาค้าแข้งในฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลก

จนกลายเป็นลิเวอร์พูล เวอร์ชันสเปนอะ อะไรก็ไม่รู้
แต่แต่ไม่ได้ขนตัวท็อปมาเลยนะขนอะไรมาก็ไม่รู้
แต่ได้บอลบอลยุโรปไง อ่าได้ บอลยุโรปเออเออ เออเออเออ
หลังจากนั้นก็มีเชลซีที่ไปเอาบรรดานักเตะสเปนมาเยอะเหมือนกัน

ตอนขนมามีหลุยกาเซียคนเดียวตอนลิเวอร์พูลอะที่ เท่เลย

นอกนั้นก็ ประสบความสำเร็จมาก
จะว่าไปผมลืมเล่าเรื่องของเดเวฟเก้ไปนิดนึง
คือเมื่อกี้ผมบอกว่าเดบอสเก้คือคนที่เป็น
ผมเพิ่งไปดูประวัติของเขาอะ

คือต้องบอกว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่า

เขาอยู่ที่นั่นอะบอลโลกสี่สมัยอะสิบหกปีอะ

คือคุณก็ต้องทิ้งทิถิของตัวเองเหมือนกัน
มันถือว่าเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่

โคตรใจ ใช่ใช่ ใช่ อันนี้คือสิ่ง ที่ผมจะสื่อ โคตร ใจ โคตรใจ
แล้ว พยายามจะนึกอยู่ว่าเขาต้องคุยกันยังไงเขาต้องแบบ เออ
คือผมเลยคิดว่าจริงอะความการคว้าแชมป์ของสเปนอะ
ของสเปนนี่มันคือ ความมีชาติพันธุ์เลยมั้ง
ความแตกต่างแบบสุดคั่วอะไรอย่างเงี้ย
คือเป็นพอลิติกสุดเหมือนกันอะ

ใช่ใช่น่าสนใจมากคือแบบผม
ตอนทำสคริปต์ไปก็เลยแบบเฮ้ยชอบมากเลยมันมัน

หาคำเปรียบเทียบยากเหมือนกัน นะครับ นั่นแหละครับก็

เดวอสเก้ก็ช่วยประสานความเป็นเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนา
ให้มันกลมเกลียวกันของรามอสกับปิเก้ด้วย

นี่ก็เยอะแล้วนี่ก็เข้มข้นเหลือเกิน
กระทิงดุของเราดุสมชื่อจริง
ว่าอันนี้ผมเสริมนิดนึง อืม
แล้วทีมชาติทีมอื่นมาหยิบใช้นะ
แต่ผมยังรู้สึกว่ายังไม่มีทีมไหนที่ ที่สามารถลอกเลียนฟุตบอลของสเปนและบาร์เซโลนาได้ อืม
มันก็ไม่ได้ลอกไงก็มันคือเป๊ปไงเออมันก็เอามาของตัวเอง
คือก็เลยหมายก็เลยจะสื่อว่าจริงๆแล้วอะ การจะลอกเลียนฟุตบอลแบบบาร์เซโลนากับทีมชาติสเปนอะ
มันต้องเอาคนข้างในมาออกข้างนอก เออใช่ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นมันก็ โอเค
มันอาจจะไม่มีเป๊บไงแต่มีนักเตะเกินกว่าครึ่ง

ถูกแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้ว

ยังไม่ได้เขียนใช่ไหม ยังไม่ได้เขียนแต่ว่าก็ก็น่าจะเป็นทีมชาติที่ได้คว้าแชมป์โลกหนึ่งสมัยเหมือนกัน
ที่พยายามจะไปให้ถึงแชมป์โลกสมัยที่สองให้ได้
ทีมชาติสเปนทีมชาติอิตาลีทีมชาติเยอรมนี
อยู่ในประเทศของตัวเอง โอเค ยากจังวะ อืมซึ่งจริงๆอันเนี้ย
ผมตั้งใจว่าจะเล่าใน Extra Time Podcast อี พี หกสิบหก อ่า
ตัวเลขด้วยนะหกสิบหกแต่ว่าขอหยิบมาเล่าใน
World Cup History เลย อ่า นะครับก็ ก็น่าจะเป็นโปรเจกต์
โฮมคัมมิ่งของอังกฤษนั่นแหละ เออก็เฉลยไปเลยก็ได้ มา
ขนาดนี้ก็ทีมชาติอังกฤษครับจะคุยเรื่องของทีมชาติอังกฤษ
กับโปรเจกต์ที่เรียกว่าโปรเจกต์ ดี เอ็น เอ เอ้ยไม่ใช่โปรเจกต์ อ่า
ดี เอ็น เอ ขออภัย England ดี เอ็น เอ โอเคอันนี้ขโมยชัด
อิงแลนด์ ดี เอ็น เอ เนี่ยขโมย แซวเลย นะครับ ขโมยครับขโมย
ไม่เป็นไรก็ถือว่าผมก็หลุดหลุดไปแล้วหลุดหลุด
Homecoming เออว่ะมันนึกออกทั้งหมดคือเมื่อกี้นึกถึงเลขหกสิบหก

ก็เรามาลองฟังกันผมว่าจริงน่าสนใจเพราะว่าเป็นทีม popular อยู่แล้ว ครับ
ฟุตบอลจะคัมมิ่งหรือเปล่า อืม หรือเปล่า

เหนื่อยยากคิดว่ายากปีนี้ก็ยังยากอยู่ดี
อืมแปลว่าพี่ต้าจะเชียร์จะเชียร์ทีมชาติอังกฤษใช่ไหม

ก็ไปตกรอบเล่นๆมาสองปี สองสมัยสองไปตกรอบไป
คือมีอยู่ปีนึงอ๋อเออว่ะมันมีปีนึงปีนั้นเพราะมันไม่ได้ไปหรือเปล่า

ก็เลยไม่ค่อยได้ดูบอลบอลโลกไม่ค่อยได้เชียร์

คือพอพอพอไม่ได้เชียร์ฮอลแลนด์ก็มักจะแวะไปอาร์เจนตินา

เออแต่ก็มันก็ไม่ได้ไม่ได้สุดอะเราก็รู้สึกว่ายังไงเราก็เชียร์ฮอนแลนด์
ทีมเชียร์ของเราอยู่เมื่อก่อนมันเป็นเดอร์คงเดอร์เขามันก็
ไม่ค่อยเชียร์ไม่ค่อยติดบ้างไม่ติดบ้าง

เราก็เป็นกัปตันทีมเนอะคิดว่ากัปตันทีมแหละ

นะก็มาลุ้นกันว่า อะทีมเชียร์ของผมจะไปได้ไกลแค่ไหน
ครับ นะครับก็ยังไงก็ อี พี นี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้
เจอกันทุก อ่า เจอกันทุกวันเสาร์บ่ายสองเหมือนเดิมนะครับ
อาจจะมีติดติดขัดขัดบ้างนะ เราไม่ได้อัดหลายเทปมีเอ๊ะ เออ
มีมีการแบบจำสคริปต์ในช่วงช่วงเปิดรายการปิดรายการไม่ค่อยได้นะ
ก็ก็ขออภัยไว้ตรงนี้ ผมก็ติดขัดเหมือนกันในการเล่าเหมือนกัน
ไม่ไม่ได้คุ้นกับการเล่ามาสักระยะหนึ่ง เออมันหายไปสักพักเหมือนกันนะ
เออก็นั่นแหละครับก็ยังไงก็ฝากเราเหมือนเดิมนะครับทุกวันเสาร์บ่ายสอง
นะก็ตามช่องทางต่างของเราตามเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น
ช่วงเขาเรียกอะไรอะบรรยากาศของบอลโลกแล้วนะครับ
ก็ยังไงก็ฝาก ติดตามรายการของเราแล้วก็รายการอื่นอื่นของ
กำลังบิวอัพในเรื่องของฟุตบอลโลกกันอยู่ ก็ติดตามกันได้นะครับ ครับ
มีแคมปงแคมเปญใดก็ลองติดตามกันดูตามเว็บไซต์
ไทยรัฐออนไลน์หรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับไทยรัฐของเราก็
มีแคมเปญให้ ร่วมสนุกสนับสนุนกันได้หลายๆทางนะครับ
ก็ยังไงก็ ฝากกันไว้ด้วยสำหรับ อ่า ฟุตบอลโลกในปีนี้ก็หวังว่า
จะกลับมาคึกคืนคึกคักกันนะครับก็ ปีนี้จัดปลายปีแปลก
แปลก แปลกๆนะครับเป็นบอลโลกที่มากับอากาศหนาว
หนาวไหมไม่รู้ พอมันเตะปลายปีอะมันมีนักฟุตบอลจำนวนมาก
ไม่ได้ไปบอลโลกแล้วเพราะเจ็บ เพราะว่ามันมันเตะ อ่าใช่ใช่ใช่
หลายคนหลายคนลิเวอร์ฟูลนี่หลายคนเลย อืม นะครับก็
ก็ติดตามดูฟุตบอลให้สนุกแล้วกันช่วงนี้ก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมเข้าบอลโลก
นะครับก็ดูแลสุขภาพด้วย
อากาศหนาวแถมนอนน้อยนี่ระวังเป็นหวัดไม่สบาย เอ ยังจะโควิดอีก
ไหนจะโควิดอีกนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วย
แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยอย่างที่บอกนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ลา
กันไปก่อนสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
สวัสดีครับ